ก็จริงๆเดียว่าประเด็นตรงนี้อันอันแรกก่อนเลยอะค่ะก็ใน
เรื่องของการคำนวณสสแบบบัญชี
ประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นอันนั้นเป็นประเด็นในเชิงปัจเจกบุคคล
เป็นประเด็นส่วนบุคคลนะคะ